ไปดูอาหารแปลกอาหารพื้นถิ่น
หากินได้ยากจะมีเมนูอะไรบ้างนั้น

ว่ากันด้วยเรื่องของอาหารบ้าน

จะนิยมกินแตกต่างกันออกไป
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชม
ไปดูเมนูพื้นถิ่นที่หากินได้ยาก

เมนูแรกที่จะให้ดูถือว่าแปลกสุด
คือชาวบ้านเขานำแมงตัวนี้มาทอดกิน
ที่เราเห็นอยู่นี้ไม่ใช่กิ่งไม้แต่อย่างใด
ถ้าสังเกตดูดีๆมันจะดิ้นดุกดิกดึกดึ

คือแมงกระด้ามหรือแมงหามผี
เป็นแมงที่หาตัวได้ยากมาก
เพราะมันจะพลางตัวตามกิ่งไม้

ก็จะกินแมงกะด้ามเป็นอาหาร
โดยเขาจะนำไปทอดกิน

ขั้นตอนแรกเขาจะนำตัวมันไปผ่าซีก

จากนั้นก็พาครึ่งและนำไปต้ม
เมื่อต้มเสร็จก็จะนำตัวมันขึ้นมาปรุงรส
แล้วนำไปทอดในกระทะร้อนจนสุกกรอบ

ก็มาตั้งวงกินแมงกระด้ามทอดกันนี่แหละจ้า
อะอะอามเป็นตาแซบอีหลี

จะคล้ายกับตั๊กกะแตนทอดเลยนะครับ

ไม่ดราม่ากันนะครับคุณผู้ชม

ราวนี้ไปดูชาวบ้านเข้าป่า
ไปเก็บเห็ดตาโล่ไปทำเมนูเด็ดกินกัน
ว้ายหลายคนเห็นอาจจะมองว่าเห็ดอะไรเนี่ย

แต่ขอบอกว่าเห็ดชนิดนี้หากินได้ยาก
และสามารถนำมาทำเป็นเมนูสุดแซ่บได้อีกด้วย
และนี่ก็คือเห็ดตาโล่
มักพบในป่าดิบชื้นช่วงของฤดูฝนเท่านั้น
โดยชาวบ้านเขาจะเก็บเห็ดชนิดนี้
ไปทำเมนูก้อยเห็ดตาโล่จ้า
ส่วนวิธีการทำเขาจะนำปลาไปต้มใส่กับน้ำปลาร้าหอมเดือด
ต้มจนสุกแล้วก็จะนำเนื้อปลาที่ต้มมาตำพร้อมกับพริก
และปรุงรสให้เรียบร้อย
จากนั้นก็นำมาราดลงบนเห็ดตาโล่ที่ผ่านการทำความสะอาด
แล้วโรยด้วยต้นหอมผักชีและพริกสดหั่น
และคลุกให้เข้ากันถือเป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมทาน
และเมนูนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูพื้นบ้านของถิ่นอีสานที่เขานิยมทานกันจ้า

สุดท้ายนี่นึกถึงเงาะเลย

ใครเคยทานก็ส่งข้อความมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะ